ก็ถือว่าการตอบคำถามของนางฮิลลารีคลินตัน
ดูเหมือนว่าจะมีน้ำหนักมากกว่า

สำหรับการลงชิงเก้าอี้ตำแหน่งประธานาธิบดีของนางฮิลลารีคลินตัน
ส่วนเวลา เก้าสิบ นาทีของการดีเบต
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดู
เป็นต้นมาทั่วโลกรวมทั้งตลาดหุ้นนี่หยุดหมดเลยนะคะ
ทั้งสองคนจากสองพรรคใหญ่มีการถกเถียงกันหลายประเด็นนะครับทั้ง
เรื่องของทิศทางของอเมริกาความสำเร็จรวมทั้งความมั่นคงของอเมริกาด้วยครับ
นับเป็นการถ่ายทอดสดที่มีผู้ชมสูงสุดเป็นประวัติการณ์กว่า หนึ่งร้อย ล้านคน ก่อนที่ชาวอเมริกันจะไปใช้สิทธิ์เลือกประธานาธิบดีคนใหม่วันที่ แปด พฤศจิกายนนี้
การดีเบตครั้งนี้นายเลสเตอร์โฮลเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ในหัวข้อทิศทางของอเมริกาความสำเร็จและความมั่นคงของอเมริกา
โดยในแต่ละ คำถามของ นาง ค ลินตัน เป็นฝ่าย ต อบคำถาม ก่อน ตามด้วยทรัมป์แล้ว ก็ จาก นั้นก็ เป็น สำหรับ เวลาเรื่องของ การโต้ เถียงกัน ในประเด็นที่ ถูก พาดพิงหรือ ว่า ต้องการจะ ชี้แจง D N C. What did we learn with D N C? We learned that Bernie, because the truth is, under President Obama, we've lost control of things that we used to have control of.
เปิดด้วยคำถามแรกก็คือว่าผู้สมัครมีแนวทางในการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวอเมริกันอย่างไร
ซึ่งนางคลินตันเองก็ระบุว่าเธอนั้นจะสนับสนุนการเจรจาการค้าอย่างเท่าเทียมกัน ส่งเสริมพลังงานทางเลือก ผลักดันการพัฒนาด้วยการสนับสนุนแรงงานชนชั้นกลางที่เป็นกลุ่มสำคัญของเศรษฐกิจของอเมริกาครับ
ส่วนคำถามเดียวกันนะคะนายโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะทำให้ภาคธุรกิจไม่ย้ายฐานการผลิตออกจากสหรัฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้
ด้วยการอุ้มภาคธุรกิจลดภาษีการค้าให้กับบริษัทต่างเพื่อที่จะยื้อให้อยู่ในสหรัฐต่อไป
นอกจากนั้นนะคะจะรื้อการเจรจาการค้าใหม่นะคะเพื่อให้สหรัฐได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
ในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าสองผู้สมัครยังคงมีแนวคิดที่แตกต่างนะคะในเรื่องของการขึ้นภาษี
ซึ่งคลินตันบอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะที่ทรัมป์จะขึ้นภาษีคนรวย
แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการพัฒนาจากบนลงล่าง
เพราะนี่เป็นโครงสร้างที่จะทำให้เศรษฐกิจไม่สามารถพัฒนาได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ระหว่างการดีเบตโดนัลดทรัมป์ยังได้ท้าทายให้ฮิลลารีคลินตัน
เปิดเผยอีเมลกว่า สามหมื่น ฉบับที่ถูกลบทิ้งไปแล้ว
ระหว่างที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
โดยบอกว่าหากคลินตันยอมเปิดเผยอีเมลทั้งหมด
จะยอมเปิดเผยรายการคืนภาษีย้อนหลังที่คลินตันเรียกร้องมาโดยตลอด
ซึ่งในเรื่องของอีเมลค่ะคลินตันกล่าวยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดนะคะ
และหากย้อนเวลาไปได้จะไม่ทำแบบนั้น
แล้วก็บอกว่ายินดีค่ะ รับผิดชอบต่อผลที่อาจจะตามมาค่ะ จากนั้นผู้ดำเนินรายการได้ถามคำถามในประเด็นการเหยียดเชื้อชาติในสหรัฐนะครับ ซึ่งของสองผู้สมัครเองก็ต่างยอมรับความเป็นความท้าทายอย่างมากในขณะนี้
ลินตันบอกว่าจะแก้ปัญหาด้วยการเน้นฝึกตำรวจให้เชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้อาวุธ
ขณะที่ทรัมป์เองก็เน้นความสำคัญของการทำให้บ้านเมืองอยู่ในระเบียบ
มีการควบคุมแล้วก็ปรับรามอาทยากรรมอย่างเข้มงวด
ขณะที่สองฝ่ายเองก็เห็นด้วยในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์อันดีในชุมชน
เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งครับ
จากนั้นก็นำไปสู่คำถามในประเด็นที่ว่า

ว่าจุดยืนของสองฝ่ายต่อสงครามอีรักษ
และแนวทางการปราบปรามกลุ่มไอซิสเป็นอย่างไร ใน
ทรัมป์บอกว่าเขาไม่ได้สนับสนุนสงครามอีรักษ์
แล้วชี้ให้เห็นว่ากลุ่มนักรบไอซิส
เพิ่มมีการก่อตั้งในช่วงที่ทางด้านของนางคลินตันนั้นเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ที่เธอทำให้เห็นว่าไม่สามารถหยุดยั้งสิ่งเหล่านี้ได้
ในประเด็นตกลงเรื่องของนิวเคลียร์อีรานทรัมป์ก็โจมตีข้อตกลงดังกล่าวว่า
สหรัฐต้องจ่ายแพงถึง สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อแลกกับข้อตกลงดังกล่าว
ในขณะที่นางคลินตันเองก็ไม่ได้ตอบโต้เรื่องนี้นะครับ
ฝากฝั่งของนักวิเคราะห์ภาษามือแล้วก็ท่าทางของการออกมาชื่นชมโดนัลด์ทรัมป์
ที่ยังคงรักษาแนวทางในการใช้มือประกอบการพูดแล้วก็การทำกิริยาต่างได้เป็นอย่างดี
เพื่อเป็นการเน้นย้ำหรือว่าเป็นการตอกย้ำสิ่งที่พูดออกไปให้มีความสำคัญมากขึ้น
ในขณะที่นางคลินตันเองก็แทบจะไม่ได้ใช้มือหรือว่าท่าทางประกอบอะไรมากนักนะครับ
แต่ว่าระหว่างการดีเบตครั้งนี้เนี่ยทรัมป์มีการทำเสียงเรื่องของการคัดจมูกแทบตลอดเวลาในช่วงแรก
ซึ่งทำให้เขาดูเสียบุคลิกอย่างมากครับ
แล้วก็ไปขัดกับข่าวที่เคยออกมาประกาศก่อนหน้านี้ว่า
ตัวเขาเองเป็นผู้สมัครที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเต็มร้อย
ซึ่งขณะนั้นนางคลินตันเองก็ไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ตลาดเงินมีปฏิกิริยาตอบสนองเชิงลบต่อการดีเบตในครั้งนี้
จากว่าหลายฝ่ายมองว่าทรัมป์เองทำได้ดีกว่าที่คิด
และเพิ่มโอกาสที่เขาจะชนะเลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่
ซึ่งส่งผลเลวร้ายต่อตลาดการเงินอย่างแน่นอนนะครับ
ฝากฝั่งขณะที่ทางด้านของโลกโซเชียลเองก็มีการโพสต์ข้อความ
เกี่ยวกับเรื่องของอาการคัดจมูกของโดนัลดทรัมป์
บอกว่าความพยายามจะอดกลั้นไม่แสดงพฤติกรรมแย่ต่อหน้าผู้ชม
และยังเป็นการแซงเรื่องของชุดที่คลินตันใส่สีแดงแบบนี้ดูเหมือนเป็นการ
เขาบอกว่าเหมือนเป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็แซวยิ้มกว้างแบบคลินตันว่า
โซเชียลไม่เคยเห็นรอยยิ้มกว้างขนาดนี้ในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาครับ
สำหรับการดีเบตก็ได้รับการจับตาทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
นโยบาย เสื้อผ้า บุคลิกสุขภาพนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทั่วโลกจับตามอง ด้วยนะคะครับ อืมอืม ครับ
ส่วนครั้งที่สองของการดีเบตนะคะสิบตุลาคมนี้แปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยนะคะ